พาไปเที่ยวจังหวัดพิจิตรกันต่อ
แต่ว่าในวัดแห่งนี้เขาบอกว่าช่วงนี้คนเยอะ
เพราะว่ามีตะเคียนเก่าแก่โบราณอายุกว่าสี่ร้อยปี
ใหญ่มากด้วยคุณผู้ชมค่ะบุกไปกันเลย
คึกคักมากตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะที่วัดหงษ์อยู่ที่ตำบลย่านยาวจังหวัดพิจิตร ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์อะไรต่างเกิดขึ้นมากมาย
แต่ว่าเหล่าบรรดานนักเสียงโชคไม่หวั่นค่ะ
เดินทางไปที่นี่ก็สวมหน้ากากอนามัยสิคะ
เอาล้างมือกันบ่อยสิคะคุณ
พกเจลแอลกอฮอลกันไปเองสิคะ
ใกล้จะถึงวันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้ว
ก็เลยมากันที่วัดนี้กันเนืองแน่นแบบนี้
เพราะตรงนี้คุณเห็นไหมที่เราให้ดูไปเนี่ย
มันเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ยักษ์
ใหญ่ขนาดที่ว่าสิบคนโอบ
แล้วก็ตั้งอยู่ในวัดแห่งนี้คุณเห็นไหมคะ
ลักษณะนี่คือผ้าสามสีเจ็ดสีนี่ผูกรอบต้นกันไปแล้ว
คือชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าภายในต้นตะเคียนต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
และก็จะมาบันดาลให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้านด้วย
ว้าวทำไมเขาถึงเชื่อว่าต้นตะเคียนต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่

เพราะว่าความเก่าแก่ของต้นตะเคียนต้นนี้นี่แหละ
ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าคุณลุงสมนึกคำสุวรรณ
เล่าถึงประวัติของต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้ให้ฟังด้วย
บอกว่าแม่ต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้เนี่ยนะเก่าแก่มาก
คาดว่าน่าจะมาอยู่มาเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว

ปัจจุบันนี่น่าจะมีอายุกว่าสี่ร้อยปีเลยทีเดียว

ดิฉันว่าสิบคนโอบนี่ยังเล็กไปนะ

ใหญ่กว่าสิบคนโอบอะดูจากเนี่ยแล้วรากจอแบบเนี้ย
รากก็ใหญ่แล้วก็สูงพะเนินกันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่า
คาดว่าจะมีอายุสี่ร้อยปี
คือช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา
แล้วก็สมัยนั้นเขาบอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้
เป็นที่รู้จักเรื่องลือกันแล้วในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านเนี่ยมักจะเรียกตะเคียนนี้ว่า
แม่โหงแม่นาง

เขาเชื่อว่าแม่โหงแม่นางเนี่ย
มีนางไม้สถิตอยู่ในตะเคียนต้นนี้แน่นอนนี่
มีประวัติของต้นไม้ชื่อของต้นไม้สายพันธุ์ให้ได้อ่านกันด้วยนะคะ
หลายคนที่มาเนี่ยมักจะมากราบไหว้ขอพร
บางคนเขาบอกว่าขอโชคได้โชค
ขออะไรได้ดั่งใจหวังไปทั้งนั้นเลย
ตะเคียนต้นนี้เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน

จริงแล้วเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับต้นตะเคียน
มีนางไม้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลกันอยู่แล้ว
แต่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูเพราะว่า
ต้นมันใหญ่จริงมันมีเรื่องราวที่มาประวัติความเชื่อที่มันแบบแตกต่างกันออกไป
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะบางคนที่เขาไม่สมหวังมันก็มีเหมือนกันถูกต้อง
แต่ว่าถ้าคุณอยากร่ำรวยมีเงินมีทองทำยังไงคะ
สองมือของเรานี่แหละค่ะจดค่ะ
จดอะไรคะ ค่ะจดไง สองมือของเรามาจดอะไร